ไหนพูดถึงนายกแล้วก็ต้องไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าพักพลังประชารัฐออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่า
จะเสนอชื่อพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกเองก็ออกมาบอกว่าขอเวลาตัดสินใจอีกสักระยะหนึ่งก็แล้วกันนะ
อืมยังไม่ตัดสินใจเหรอ เมื่อวานเขาถามว่าลาออกไหมก็ไม่ ยังขอเวลาก่อน
ไม่ออกไม่ออกออกทำไมออกแล้วใครจะทำงานออกแล้วใครจะทำงานกฎหมายไม่ได้บอกว่าเป็นแล้วต้องออก
โอเคนะ พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ออกมากล่าวนะคะ
หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาพูดชัดเจนแล้วว่าเดี๋ยวจะส่งมติเทียบเชิญให้อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรค
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าท่านว่ายังไงโอเคไหมเนี่ยค่ะ นายกบอกว่า ขอเวลาตัดสินใจอีกระยะนะ
เพราะมีหลายพักพร้อมสนับสนุน ตัดสินใจมาทำงานการเมืองแล้วก็ต้องปรับตัวอีกเยอะ ต้องอดทนมากกว่านี้
แต่ถามว่ากลัวไหมนี่ไงคะ ถ้าผมกลัวจะเข้ามาทำไม ถ้ากลัวก็ต้องกลัวตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าสิบเจ็ด แล้ว จบไหม
ถ้ากลัวผมไม่ตัดสินใจแบบนี้หรอกค่ะ
ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะสี่อดีตรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบ เขตแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้สมัครหน้าใหม่พร้อมปราศัยที่สวนเบนจสิริด้วย
ชูนโยบายเอาใจคนกรุงเทพนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่อนแท็กซี่แก้ปัญหาฝุ่นด้วยรถเก่า
แลกซื้อรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า และผุดสวนสาธารณะ ห้าสิบ เขต ห้าสิบ สวนกันเลยทีเดียว
ในระหว่างการปราศัยค่ะนายอุตตมะสาวนายนย้ำด้วยนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐมีผู้นำแน่นอนแล้วรออีกหน่อยก็แล้วกัน
วันนี้เห็นแล้วรออีกสักนิด เดี๋ยวก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ใครเป็นใคร
แล้วเราจะมีผู้นำที่สามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับพวกเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ประโยคนี้ฟังชินชินไหม ฟังอยู่ทุกอาทิตย์ใช่ไหม เดินไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ซึ่งประเด็นนี้ค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ออกมาคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นไว้นะคะว่า
ถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะมีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้เลยว่า
สถานะที่เป็นอยู่ยังไงมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
แต่มีความได้เปรียบในทุกรูปแบบ

ออกมากำหนดอนาคตของตัวเองเถอะว่าอยากที่จะมีอนาคตแบบไหน
ส่วนเวทีเสวนาเลือกตั้ง หกสิบสอง จุดเปลี่ยนประเทศไทย
เลือกตั้ง หกสอง จุดเปลี่ยนประเทศไทยนะคะ
นักวิชาการจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
เห็นตรงกันเลยว่าจุดเปลี่ยนประเทศหลังเลือกตั้ง
ถ้าพลเอกประยุทธ์ต้องการจะเป็นนายก
พรรคพลังประชารัฐจะต้องได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ
เพราะถ้าทำไม่ได้ก็น่าห่วงเหมือนกันนะคะว่า

แล้วก็น่าจะทำงานการเมืองอย่างลำบากด้วย
ส่วนนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณว่าที่หัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่
ก็ออกมาแสดงความมั่นใจในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้
หลังที่ประชุมพักเศรษฐกิจใหม่มีมติแล้วนะคะ

และอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวของพักด้วย

จากการที่เคยเป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจมาก่อน
และเวลานี้คนไทยเองต้องการคนที่มีความรู้และความชำนาญ
โดยเฉพาะท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลง
เห็นว่าจำเป็นที่จะต้องแก้ไขกฎหมายหลายฉบับของรัฐบาลชุดนี้
ที่มันเอื้อกับนายทุนและครอบงำรวมถึงผูกขาดจนเกินไป